คุณผู้ชมฮะไปดูงานศพนี้
งานศพนี้คึกคลื้นจริง
เหตุใดที่ต้องมีความคลึกคลื้นแบบนี้ก็แน่นอน

เพราะว่าก่อนเสียชีวิตผู้เสียชีวิตมีความต้องการให้เกิดขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในวัดกันนะฮะ
นี่แหละฮะก็เป็นบรรยากาศแต่วงนะครับก็คนรำเนี่ยไม่ต้องสวมใส่เสื้อสีดำ
ต้องใส่ชุดดำให้มันดูเศร้านะครับเพราะว่าเป็นความประสงค์ของผู้เสียชีวิตนะครับ
คือเป็นงานเผาศพคุณพ่อสมคล้ายสมบูรณ์อายุเจ็ดสิบปีนะครับ
ที่วัดหนองปลือหมู่สองตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ในงานก็อย่างที่เห็นแล้วครับมีแตรวงบาบันเลงเพลง
แล้วก็มีคนรำสนุกสนานนะครับ
ลูกสาวของคุณตาสมเล่าให้ฟังบอกว่า
พ่อป่วยเป็นเส้นเลือดตีบในสมองมาประมาณหกปีแล้ว

ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงครั้งที่พ่อยังมีชีวิตอยู่นะครับ
พ่อได้สั่งเสียกับคุณแม่ติ๋มคล้ายสมบูรณ์
ซึ่งเป็นภรรยาของคุณพ่อไว้บอกว่า
ถ้าพ่อตายไปให้นำแตรวงมาบันเลงเพลงนะ

เพราะไม่อยากให้ลูกหลานและก็ญาติเศร้าโศกเสียใจนะครับ
พอมาถึงวันประชุมเพลิงหรือว่าวันชาปนกิจนะครับ

กับญาติญาติด้วยว่าควรจะจัดงานศพให้ตามคำสั่งเสียนะ
ก็เลยจ้างแตรวงมานำหน้าขบวนศพแห่ไปรอบเมน
บรรยากาศก็ไม่โศกเศร้าจนเกินไป

และเพื่อความสุขของพ่อนั่นเองนะครับ